มาดูเรื่องของการทวงหนี้กันบ้างทวงหนี้ผิดจังหวะคุณ
คือจริงเป็นเพื่อนบ้านกันแหละแล้วก็บ้านนู้นเขายืมเงินไป
ปรากฏว่าเจ้าหนี้ก็เลยจะไปทวงหนี้นะฮะ สองพัน บาท
แต่ ลูกหนี้เนี่ยเพิ่งจะดื่มเหล้าเมามา
ดื่มเหล้าเมาไม้แบบนี้พอถึงเวลาถูกทวงหนี้ก็ไม่พอใจสิครับ
หยิบมีดขอจะไล่ฟันเจ้าหนี้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
สุดท้ายตำรวจมานะเขาวิ่งหนีไปที่สุมทุมพุ่มไม้เลยคุณ
หลบในป่าย่าและสุดท้ายนะตำรวจก็ต้องเข้าไปลุยป่าย่าแบบนี้
ไปควบคุมตัวเขาเนี่ยพอถูกควบคุมตัวได้นะคุณทำไมรู้ไหมฮะ
ก้มกราบเจ้าหน้าที่ด้วยด้วยความสำนึกผิด

อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนคุณหาเจอยัง
อันนี้คุณลุงขาวนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนายแหล่มาขอยืมเงินสดไป สองพัน บาท ซึ่งผมเนี่ยก็ค่อยๆทวงถามเข้ามาโดยตลอดแล้วนะผ่านมาข้ามปียังไม่ได้
เงินคืนเลยกระทั่งเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวของลุงขาวเนี่ยก็ไปทวงถามเงินอีกจากนายแหล่นะแต่กลับพบว่านายแหล่เนี่ยโอ้โหตอนนั้น
กินเหล้าขาวเมาแล้วนะฮะจากนั้นก็เข้าไปในบ้านและในแหล่เนี่ยก็หยิบมีดขอออกมาไล่ฟันลุงขาวจนลุงขาวต้องวิ่งหนีเอา
ชีวิตรอดก่อนจะแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวนะครับเบื้องต้นตำรวจนะทราบว่านายแหล่เนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานแล้วเพราะว่าเขาเป็นชาวลาวคุณพักอาศัยอยู่กับญาตินะฮะมีอาชีพรับจ้างทั่วไปและจากการตรวจสอบนะพบว่าหนังสือเดินทางของนายแหล่เนี่ยหมดอายุ
มาได้หนึ่งปีแล้วนะฮะตำรวจก็จะต้องส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ